ท่านผู้ชมครับเรา ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ให้นะครับ
แล้วก็มีคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครพนม
เดี๋ยวท่านรอฟังคำชี้แจงกันแล้วกันแต่ว่าเนี่ยน้าของเด็ก
เด็กชายคนนี้อายุหกเดือนอีกห้าวันจะครบเจ็ดเดือนนะครับ
คือทางญาติญาติเนี่ยรวมทั้งคุณน้าที่เขาโพสต์ภาพของหลานเนี่ย
บอกว่าหลานชายเนี่ยท้องเสีย อืม ไปโรงพยาบาลนะ
แต่ว่ากลับถูกแพทย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนม
จับมัดขาสองข้างนะเพื่อจะหาเส้น เพื่อจะฉีดยาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็ฉีดหลายเข็มนะครับสุดท้ายแล้วการรักษาเนี่ย
รักษาไปรักษามาหลานเสียชีวิต เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็แปลกใจสงสัย
แล้วก็ทำใจไม่ได้ว่าเออตกลงแล้วการรักษาคือแบบนี้เหรอ
อ่าเป็นไข้ฉีดยาซะตัวพลุนนะครับเด็กหกเดือนท้องเสีย
ไม่ได้เป็นไข้โควิดสิบเก้าอันนี้ญาติเขาเขียนนะในโพสต์นะ
บอกจับมัดขาสองข้างพร้อมกันเพื่อหาเส้นฉีดยาให้ไม่รู้กี่อย่าง
สุดท้ายเสียชีวิต นี่ฮะ หลังจากมีเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะไปหมดว่าเออ
ตกลงแล้วแพทย์ที่รักษาหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ย
ควรจะรับผิดชอบยังไงบ้างแล้วออกมาชี้แจงหน่อยได้ไหม
ว่าถ้าเด็กปวดท้องท้องเสีย ต้องจับมัดขาหาเส้น
แล้วฉีดยาหลายเข็ม เออฉีดจนพลุนเลยเหรอเนี่ยฮะ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องนะครับ
น้องชื่อน้องออโต้เด็กชายวัยหกเดือนที่เสียชีวิต นี่ฮะ
คุณแม่ก็ตั้งศพของลูกชายบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
คุณแม่คุณพ่อนะฮะ คุณแม่ชื่อนางสุนันทาอายุสี่สิบสามปีนะครับ
ก็ยังเสียใจอยู่นะฮะแล้วก็เล่าให้เราฟังทั้งน้ำตานะครับ
โดยบอกว่าอาการของลูกชายเนี่ยนะมันเริ่มอย่างนี้
น้องออโต้เริ่มถ่ายเหลวแล้วก็อาเจียนสามครั้ง
ช่วงกลางดึกวันที่แปดมีนาคมนะครับ ต่อมาช่วงเก้าโมงเช้านะครับ
ของ วันที่เก้ามีนาคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ก็รีบพาลูกไปหาหมอไปคลินิกก่อนคลินิกในเมืองนครพนมนะครับ ค่ะ
หมอที่คลินิกบอกว่าน้องไม่มีไข้นะมีแต่อาการท้องเสีย
ก็ให้นมกับให้ยามากินบางส่วน หลังจากนั้นก็กลับมาที่บ้านนะครับ
ก็ไม่มีอะไรที่จะผิดปกตินะครับ
แต่ว่าน้องเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียทีนี้ด้วยความที่แม่กับพ่อก็ห่วงลูกมาก
ก็ปรึกษากันว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าพาลูกไปโรงพยาบาลก็แล้วกัน
ดูอ่อนเพลียนะครับอยากให้หมอที่โรงพยาบาลให้น้ำเกลือ
ลูกชายจะได้มีแรงไม่อ่อนเพลียแล้วก็หายเร็ว
กระทั่งเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับเมื่อวานนี้ ก็พาน้องออโต้ไปถึงโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครพนม
พอถึงมือหมอมีทีมหมอเดินเข้ามาซักประวัตินะครับ
แล้วก็พาน้องเข้าห้องฉุกเฉินเลย นะ ค่ะ
ตอนนั้นน้องยังรู้สึกตัวตอบโต้ได้อยู่เลยนะฮะ
อันนี้แม่บอกนะครับหลังจากนั้นก็เห็นทีมแพทย์เนี่ย
นำสายยางมามัดแขนมัดขาลูกชายแล้วก็ฉีดยา
แม่ก็ถามว่า ทำไม ทำไมคุณหมอฉีดยาเยอะจัง
เพราะว่าเห็นลูกเนี่ยดิ้นด้วยความเจ็บปวด
แพทย์ก็บอกว่ากำลังจะช่วยลูกของ คุณอยู่ไง
ก็บอกให้เธอกับสามีเนี่ยหลบออกไปก่อนแล้วก็ปิดม่านที่ห้องฉุกเฉิน
หลังจากนั้นผ่านไปสักพักหนึ่งฮะพยาบาลเปิดม่านของห้องฉุกเฉิน
แล้วบอกกับแม่ว่า ลูกเสียชีวิตแล้ว
บอกโอ้โหวินาทีนั้นตกใจทำอะไรไม่ถูก
คือสับสนไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูก
เนื่องจากตอนเช้าลูกก็ยังดีอยู่เลยไปหาหมอที่คลินิก
หมอที่คลินิกก็บอกว่าลูกชายก็แค่เป็นไข้ท้องเสีย
กลับมาบ้านเห็นอ่อนเพลียพาไปโรงพยาบาลลูกก็ยังตอบโต้
ตอบสนองอะไรดีอยู่เข้าห้องฉุกเฉินไปแป๊บเดียว
ลูกตายเลย นะฮะเธอบอกว่าเธอ ปล่อยให้ลูกป่วยมาหลายวันแล้ว
เธอก็ถ้าเธอเนี่ยนะทิ้งให้ลูกป่วยป่วยแบบหลายวัน
เป็นไข้หลายวันป่วยหนักมาหลายวันแล้วถึงเพิ่งพามาโรงพยาบาล
ลูกเสียชีวิตเนี่ยจะไม่ติดใจเลยแต่นี่ลูกป่วยได้วันเดียว
ตอนเช้าตอนเย็นพามาโรงพยาบาลเพื่อจะให้ช่วยเหลือให้ดีขึ้น
อยู่ในมือของหมอไม่ถึงสองชั่วโมงลูกเสียชีวิต
อันนี้ลูกเป็นแค่เก้าโมงนะตอนตอนเย็นเอาไปนะตายเลยนะ
คิดดูเอาถ้าลูกป่วยหลายวันจะไม่ว่าเลยจะไม่เสียใจเลย
บอกว่าคิดถึงถ้าเกิดชนะฉันใดถ้ามีบุญวาสนา
ก็เกิดมาเป็นลูกของแม่อีก
ถ้าน้องป่วยหลายวันนะแม่จะไม่โทษอะไรเลย
อันนี้น้องป่วยแค่เก้าโมงเช้านะเออไปถึงเออรีบไปเลย
พอประมาณสี่โมงเย็นเอาเอาไอ้ตัวเล็กนี่ไป
แล้วเข้าไปห้องฉุกเฉินนะทำไมน้องถึงตายอยากรู้สาเหตุนะ
อยากแค่รู้ว่า ไอ้การรักษานี่ อยากรู้ผลการรักษานะครับ
ว่ามันเป็นแนวใดแบบรักษาเด็กน้อยส่ำนี้มันเป็นหยังคือเฮ็ดแรงแท้
แบบ จะเอาเข็มยังไปหมุนในแข้งในขามันนะครับ
แล้วก็เอาหลอดสลิงยาสีดลงสามสี่หลอด เห็นครับ อันนี้พ่อเห็นเลย
แล้วก็สักพักหนึ่งก็เอาผ้าปิดอ้อมประมาณสิบห้านาทีก็ออกมาเบิ่งว่า
แล้วก็ออกมาบอกว่าหมอสร้อยเต็มที่แล้ว
อย่าตอกย้ำแค่นี้ผมก็เจ็บพอแห้งแล้วครับ
ซ้ำใจพอแห้งแล้วเราเสียลูกซ้ายไป
ขอบคุณครูหรืออะไรค่ะ

ถามว่าคุณเอาข้อมูลมาจากไหน ใช่มีการโพสต์แล้วมีการโจมตีให้เคสของพยาบาลของโรงพยาบาลคุณอะเข้ามาข่มขู่เราด้วยว่าจะแจ้งความจับเราทั้งที่บอกตรงเลยก็ไม่รู้เป็นปาฏิหาริย์หรือเปล่านะคะคือก่อนที่จะโพสต์ก็ได้อธิษฐานบอกหลานไปว่าเอาอย่างนี้แล้วกันน้าช่วยอะไรไม่ได้มากกว่านี้ก็คือจับโพสต์แล้วถ้าหลาเออมีการโพสต์ นจะได้ความยุติธรรมก็ให้ขอมีคนแชร์ไป เนี่ยฮะคือน้าสาวเขาบอกกับเราว่า

ปริสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพนมท่านบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องทีมแพทย์ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเด็กที่เสียชีวิตยืนยันว่ามีอาการไข้ขึ้นสูงตอนที่มาถึงโรงพยาบาลมีอาการชักเกร็งอาการไม่ดีมาตั้งแต่ตอนแรกที่มาถึงมือแพทย์แล้วซึ่งกระบวนการรักษาไม่ว่าจะเป็นการจับเด็กฉีดยาด้วยการมัดแขน

รู้สึกได้แต่นี่เป็นความจำเป็นที่ต้องทำทุกวิถีทางในตอนนั้นเพื่อช่วยยื้อชีวิตเด็ก ต้นเหตุเกิดจากบริเวณลำไส้ ทำให้เกิดมีภาวะโลหิตเป็นพิษ ถ้าเกิดเป็นรุนแรงจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายล้มเหลว
นะครับระบบหายใจก็จะล้มเหลวตามไปด้วยเข้ากระแสเลือดมันจะทำให้เกิดภาวะเลือดแข็งตัว
แล้วก็ภาวะเลือดไหลออกไม่หยุดอันนี้เป็นภาวะสุดท้ายของนั้น
ซึ่งของน้องนี่คิดว่าน่าจะเข้าของในภาวะของที่ระบบหัวใจเสีย
แล้วก็ระบบของไหลเวียนไม่ดีทำให้เกิดวัดความดันไม่ได้
อันนี้เป็นเป็นเป็น สถานการณ์ซึ่งน่าจะเกิดจากภาวะโลหิตเป็นพิษจากการติดเชื้อครับ
การช่วยเหลือรัดแขนนี่เป็นการหาเส้นเพื่อจะให้แทงเข็มเข้าไปนะ
จะพยายามหาเส้นแล้วก็ให้น้ำน้ำเกลือเข้าไปสู่นั้น
ก็ปรากฏว่าแขนข้างหนึ่งมันหาไม่ได้ก็ต้องมาอีกข้างหนึ่งซึ่ง
เพราะฉะนั้นการรัดแขนที่บอกว่ารัดแขนหลายแขนอันนี้เป็นการหาเส้น
เพื่อช่วยเหลือชีวิตของเด็กดูมันน่ากลัวแต่จริงๆมันจำเป็นต้องทำครับ
โดยสรุปนะครับทางโรงพยาบาลนครพนมก็ชี้แจงให้กับทางญาติของเด็ก
คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจด้วยว่าเด็กเสียชีวิตจากภาวะโลหิตเป็นพิษ
แล้วก็มีอาการหนักก่อนมาถึงมือแพทย์แล้วนะครับ
ทางโรงพยาบาลจะออกหนังสือชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็ได้แสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของเด็กไปแล้วนะฮะ ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ